ทีเดียวว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
คือลูกก็เจ็บตัวด้านตัวเองเนี่ยก็เจอกับอุบัติเหตุนะคะ
สำหรับคุณฮารุนะเรื่องแรกเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันก่อน
คิรินค่ะลูกชายคนโตมีอาการตุ่มที่ริมฝีปากด้านใน
คือตุ่มเนี่ยนะมันเกิดจากแบคทีเรีย
แต่ว่ามันไม่หายแล้วมันก็รุนแรงขึ้นนะคะ

ทำใจยอมรับเลยว่าโอ้โหใจคอไม่ค่อยดีเลย
แม้ว่าจะเป็นแค่การผ่าตัดเล็กก็ตาม
เพราะว่าตัวน้องคิรินเองก็กลัวค่ะกลัวถึงขั้นที่พูดกับคุณแม่ว่า
ถ้าวางยาสลบแล้วไม่ตื่นล่ะ เด็กอะเนาะมันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา
ได้ยินลูกพูดแบบนี้หัวอกคนเป็นแม่นะคะก็ใจคอไม่ดีอะ
และที่สำคัญคือหนุ่มกายค่ะคุณพ่อเขาไม่ได้อยู่ด้วยในช่วงนั้น
ติดงานที่ต่างจังหวัดแต่ว่าก็มีวีดีโอคอลมาให้กำลังใจนะคะ
ก่อนที่จะเข้าไปผ่าตัดอยู่เหมือนกันส่วนตอนนี้น้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว
อาการปลอดภัยหายห่วงแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะหายแล้วนะจ๊ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะมันมีเรื่องที่ระทึกกว่านั้นคือ
ระหว่างทางกลับบ้านค่ะคุณฮารุบอกว่าเจอรถยางระเบิดกลางทาง
เจอยางรถระเบิดไม่เท่าไหร่ขับไปขับไปรถชนอีก
ตอนเลี้ยวรถเข้าบ้าน อันนี้ในวันเดียวกันเลยนะ
วันเดียวกันค่ะเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าเกิดขึ้นคนละเวลา
งานนี้ฮารุถึงขั้นกุมขมับกับความเคราะห์ซ้ำกรรมซัดสุดนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ได้เปิดใจกับฮารุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน
เธอเองก็ยอมรับเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ทำเอาหัวจิตหัวใจคนเป็นแม่นี่

มัน เป็นการฟาดเคราะห์แบบฟาดเคราะห์แบบซ้ำซ้อนมากๆซ้ำไปซ้ำมาเออ
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่มาก
ยางระเบิดก่อน ยางระเบิด เปลี่ยนยางเสร็จสรรพเรียบร้อยขับกลับบ้าน
จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วอะ มีรถอะมาชนตูดเขาก็มาชนตูดปั้งทางเข้าหน้าหมู่บ้านอะ
ผิดกฎหรือเปล่านะคะ เลขทะเบียนนะคะ เก้าเก้า
หนึ่งหนึ่ง ค่ะ อันนี้ไม่ใช่การใบ้เลขนะคะ อันนี้เป็นการพูดลอยๆ เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เออ

ค่ะ ถูกถูกก็เอาไปทำบุญนะค เออ
ถ้าไม่ถูกก็คืออย่ามาว่ากัน เออ

คือขับรถอยู่รถยางระเบิด
แล้วถัดมาก็รถชนอีก
มันน่าจดไหมเลขตัวนี้เลขรถทะเบียน
แต่อย่างที่คุณฮารุบอกว่าถ้าถูกขึ้นมาเนี่ย